เที่ยวกันมาแล้วมาดูที่เรื่องของอาหารการกินกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่าขนมปังเพียงก้อนเดียว
อาจจะนำไปสู่การเป็นโรคมะเร็งก็ได้เพราะว่ามีสารก่อมะเร็งบ้างนะครับ
แล้วก็ทำให้มีสารเรื่องของทำให้สมองเสื่อมก็มีครับ
ทำให้ผู้ประกอบการในไทยรายหนึ่งเขาใส่ใจเรื่องของการผลิตอาหาร
เฉพาะขนมปังว่าต้องไม่มีเคมีครับ
แล้วก็ต้องคัดสรรวัตถุดิบจากเกษตรกรไทยอย่างแท้จริงครับ
ขนมปังสีสันหน้าตาน่ารับประทานที่เห็นนี้นะครับ
เป็นขนมปังที่ทำจากบีทรูตงามอนชาโคยอดข้าวบาเล่และใบหม่อน

ทำธุรกิจเบเกอรี่มานานกว่า ห้าสิบ ปีค่ะ
จนกระทั่งตลาดยุคใหม่เริ่มมีพฤติกรรมหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้น
จึงเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ปลอดเคมีอาหารอย่างแท้จริงค่ะ
ขนมปังในท้องตลาดทั่วไปก็จะมีพวก เอ่อ วัตถุกันเสีย
ซึ่งตรงนี้เนี่ยวัตถุกันเสียเนี่ย เขาจะเรียกแคลเซียมปอปิโอเนต
จะเป็นสารก่อมะเร็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์
สีผสมอาหารนะคะที่เป็นเคมีทานไป นานๆแล้วเนี่ยพอถึงระยะหนึ่ง
ก็จะทำให้เป็นอัลไซเมอร์ค่ะ
พวกเคมีอาหารนะคะที่อยู่ในขนมปังเนี่ยค่อนข้างเยอะ
จากเทคโนโลยีใหม่ที่ใช้เคมีอาหารเข้ามาช่วย
ในการทำขนมปังเพื่อที่จะให้นุ่มหรือเก็บได้นานอะไรอย่างนี้ค่ะ

แบรนด์นี้คือการผลิตขนมปังปลอดเคมีอาหาร
โดยใช้เทคนิคสูตรโบราณในการทำ

เพื่อให้เนื้อขนมปังมีความหอมเหนียวนุ่มเนื้อฟู
ไม่แข็งกระด้างแม้จะเก็บไว้ในตู้เย็น
ที่สำคัญนะคะคือการคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพดีเท่านั้น
โดยเฉพาะสินค้าเกษตรในประเทศไทยค่ะ
ทั้งข้าวไร้เบอรี่งาม้อนเป็นต้น

ในการช่วยยกระดับราคาสินค้าเกษตรของไทย
ให้มีตลาดรองรับมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
และที่เห็นนี้นะคะก็คือข้าวไร้เบอร์รี่ค่ะ

จะสังเกตว่าจะมีสีดำตลอดทั้งเมล็ดค่ะ

จากแหล่งผลิตจากจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ

เป็นสินค้าใหม่ที่เปิดตัวมาได้ประมาณสองปี
แต่ยอดขายกลับเติบโตร้อยละห้าสิบ
ซึ่งส่งผลดีต่อชาวนาที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ที่จะสามารถขายข้าวไร้เบอรี่ได้มากขึ้น

ทำให้ทางโรงงานจำเป็นต้องใช้เงินทุนหมุนเวียน

พอดีได้ความช่วยเหลือจากธกสค่ะ
ที่เขาสนับสนุนและดอกเบี้ยต่ำมากค่ะ
ส่วนแนวโน้มของธุรกิจขนมปัง
ผู้ประกอบการมองว่ายังคงขยายตัวได้ดี
เนื่องจากเป็นสินค้าที่รับประทานง่าย
เหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่
แต่สิ่งที่สำคัญคือการยึดหลักผลิตสินค้าที่มีคุณภาพดี
ไม่มีสารพิษตกค้างในร่างกายผู้บริโภค
ซึ่งจะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้สินค้า
สามารถแข่งขันได้ในตลาดอย่างยั่งยืนค่ะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน